มีแต่มีแต่คนให้กำลังใจ บางคนดูข่าวแล้วร้องไห้
โอเคเนาะพี่เนาะเดี๋ยวก็สับจับ
มีอะไรอยากพูดมีอะไรอยาก คือมันมันตื้นตันความรู้สึกตั้งแต่
เราเจอกันครั้งแรกเนี่ย เรา พ่อพี่ตามตามหามา ลูกสาวเมียมาตลอดถูกต้องไหม
ครับผมตามมาตลอดแล้วครับ ตามมาจนตั้งแต่เมื่อวัน
สิบหกพู้นล่ะครับ ติดตามตลอดคิดว่าสิเห็น ก็ไปเห็นสภาพ

ก็เลยไปหาบนบานเก่ากลางนอนละ
ขอลูก ถ้าลูกเห็นลูกก็สิบวชให้ลูก
กับบวชให้เพิ่นบ่ตายผู้เมีย
แต่ว่ามันก็ผิดแพงเนาะมันบ่แม่นเนาะ
ผิดแพงว่าเจ้าของเบิ่งผิดบ่แม่นเมียเจ้าของ

คือเห็นเห็นเมื่อคืนนี่แหละครับ
ทั้งลูกทั้งเมียแต่ว่าก็ทั้งดีใจ
ทั้งเสียใจครับ เสียใจที่ว่า
เขามาทั้งผัวทั้งเมียบ่แม่นมาแต่แม่กับลูก
แต่ผมผมก็เสียสละให้ได้
เพราะว่าฮักเขาหลาย
ยอมเสียให้หมดทุกอย่าง แม้กระทั่งชีวิต
ไข้พอได้ แต่ว่าก็ดีใจแล้วครับ

เขาดูแลกัน

ก็ ถือว่าโอเคแล้ว
เพราะว่าชีวิตมัน ก็คง

แต่ว่าดีใจที่สุดคือพ้อลูก
ดวงจิตดวงใจคือคือลูกนี่แหละครับ

ตอนนี้คิดถึงน้องอีหวาไหมครับ

แต่ก่อน แต่ก่อนกินข้าวก็บ่ได้นอนก็บ่หลับคิดแต่ว่า เขาสิลูกไปเฮ็ดแนวอื่นไปฆ่าไป
นำมาได้ ก็

ยอมรับในการตัดสินใจของเขา
ครับผมยอมรับกับการติดใจของเรา

เพราะว่าความสุขของเราให้เรา
เพราะว่าให้เลามาตลอดล่ะตั้งแต่เอากันมา

ถึงบ่แม่นลูกเจ้าของก็ฮักคือเก่าครับ

โทษที่ต้องถามนะครับวินาทีที่เขามาหาเรา เมื่อวาน
พร้อมลูกแล้วก็พร้อมแฟนใหม่เขาเนี่ย เราโกรธเขาไหมครับ เวียนที่เนี่ยโกรธอยู่ครับ โกรธอยู่ โกรธอยากเฮ็ดอยากทำ
เห็นเมียแล้ว เฮ็ดบ่ลง บ่ฮิโตนลูกก็ฮิโตน ครับ
ก็เลยย้านเกิดมีปัญหาก็เลยทำใจจักพักหนึ่ง
ทำใจพักหนึ่งก็เลยคิดว่าเออเขาไปแล้วนะ
เขาเลือกทางนั้นติ เขาบ่เลือกเรา อายุเราก็ปานนี้แล้ว
เขาก็หาเลือกทางใหม่ทางเขาเดินได้สิเบิ่งกันแยงกันได้ติเขาเจ้าก็
ไป ก็เลยคิดจั่งซี้ ก็เลย ทำใจได้ขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับ
คิดอะไรในใจแล้วเราเราพูดอะไรกับเขาไปครับตอนนั้น
ผมคิดแต่ว่า เออ ฮักกันแพงกันเด้อ เบิ่งกันแยงกัน
แก่พุ่นล่ะ ในความรู้สึก ของใจเจ้าของว่า

เขามีสุข บ่ให้เขาทุกข์คือจั่งอยู่
เราในฐานะที่เราเคยใช้ชีวิตร่วมกันมากับเขาเนี่ย

คานิดฟังอยู่ หรือว่าแฟนฟังอยู่

อยู่นำกัน อย่าทิ้งอย่าปากัน อย่าตีอย่านั่นกัน

ส่งเลาเสียให้เลามีความรู้แหน่

ส่วนตัวพี่ จะเดินหน้าจะยังไงต่อส่วน ตัวผม
บวช
บวชอยู่บ้านเอื้อยเจ้าของนี่ล่ะ บ้านคำบอน
แต่ว่ายังบ่ได้ไปเว้ากับเพิ่นเลยครับ ว่าสิไปบวช
แต่ว่าเพิ่นก็สิได้ยินข่าวแล้วล่ะเพราะว่าข่าวมันออกหลายอยู่

ครับตั้งใจสิไปบวช แต่นี่ก็สิเลยแล่นประกันสังคมมานี่แหละ

เคลียร์เงินทองคือว่าเป็นหนี้เป็นสิน
เพิ่นแล้ว พรุ่งนี้ก็สิเดินทางกลับไปหาเอื้อย

ให้เพิ่นฝากเนื้อฝากตัวกับวัดกับว่าครับ
คือทำไมถึงเลือกไปเลือกไปบวชแล้วก็จะไม่รักใครอีกแล้วล่ะ เคยเจ็ดปีที่ขึ้นหลังนะครับ

อยากบวชอยากตัดทางโลกไป